แล้วก็ยังอยู่ที่เรื่องเกี่ยวกับเพชรพลอย

เขาบอกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
อันนี้ไก่งามเพราะเพราะเพชร เป็นที่ฮือฮาเลยเพราะว่าอะสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะ
คุณผู้ชมบางคนอาจจะเลี้ยงนกเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมว
แต่นี่เขาเลี้ยงไก่แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงธรรมดา
คือใส่กำไรเพชรให้กับไก่ด้วย
แล้วก็ที่ไม่ธรรมดาเพราะพาไก่ไปเดินเล่นที่สุวรรณภูมิด้วย
มีสัตว์อะไรมาเดินธรรมดาจะเป็นหมาแมว

ล่ะคะไก่มาทำอะไร ไก่เดินกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก

กินอาหารไปนะผู้คนก็ฮือฮา

นี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทย
แล้วก็ชาวต่างประเทศที่มาส่งญาติพี่น้อง
อาคารผู้โดยสารขาออกชั้นสี่สนามบินสุวรรณภูมิก็ฮือฮานี่แหละค่ะ
เห็นขาไก่ชัดเมื่อสักครู่ไปแล้วนะคะ
เพราะว่านางไฮโซนะคะสวมกำไรเพชรทั้งสองข้างเลยด้วย
เราไปคุยกับเจ้าของไก่ก็คือนางกรยานียิ้มสิริค่ะ
บอกว่าเลี้ยงเจ้าไก่ตัวนี้ชื่อเจ้าจ๊อกนะ

เพราะว่าลูกสาวไปเจอเจ้าจ๊อกนอนใกล้ตายอยู่ข้างทาง
เห็นแล้วสงสารก็เลยเอาไปรักษา
พอรักษาแล้วก็แหม่ผูกพันเลี้ยงมาได้เกือบสองปีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์ที่รักของคนในบ้าน
อาบน้ำแปลงขนให้ทั้งเช้าทั้งเย็น
อยู่ในบ้านเหมือนหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเลย
เวลาจะออกจากบ้านไปไหนก็ไปด้วยคุณ
ห้างดังไปเดินเล่นไปไหนก็ไปกันหมด ครับ
เป็นสัตว์เลี้ยงไงใกล้ตัวเลยนะคะ

ใช่พอไปแบบนี้ไปไหนไปด้วยทุกครั้ง

พอมาสนามบินมาส่งเพื่อนชาวจีน
คนที่เห็นก็ชื่นชอบเจ้าจ๊อกแหมมาจับมาทักทายด้วยตลอด
จ๊อกนี่นะคะก็ถือว่าให้การต้อนรับคนแปลกหน้าเป็นอย่างดีนะ
ก็ไม่เห่าไม่ใช่สุนัข ไม่กัดไม่จิกอะไร

แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็เลยขอความร่วมมือนะ
ส่วนราคามูลค่าของกำไรเพชรนี่เท่าไหร่รู้ไหมคุณ

ก็เมื่อดูแลใส่กำไรเพชรให้แล้ว
ก็ต้องดูแลเจ้าจ๊อกอย่างเต็มที่ไม่ให้ไกลหูไกลตานะ
จ๊อกอยู่ไหนจ๊ะมาขออุ้มหน่อย